มันเป็นคำเก่าอ้างแล้วก็เป็น คำที่พูดขึ้นมาแล้ว ที่

พอคุณเดียเนี่ยเขาไปอ้างชื่อแบบนี้เนี่ย

ใช่รุ่นพี่อะค่ะทำอยู่แล้ว
แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาได้โคต้ามาจากใครบ้าง

หนูขอถามหน่อยนะคะว่า
เวลาแม่โอนเงินของหนูเนี่ย

บริษัทชื่ออะไรคะ

ใช้บัญชีไหนในการโอนไปให้พี่อ๊อฟคะ

แล้วก็บัญชีโอนด้วยค่ะ
บัญชีนี่คือบัญชีไหนคะ

แต่ไม่เกี่ยวกับบัญชีของคุณแม่พระค่ะ

ไหม ที่เป็นชื่อบัญชี
ทางแม่ครับหนูแจ้งทางแม่คุณเบ้นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นชื่อเจ้าของบัญชี จะเอาอะค่ะหนูจะ หนูก็จะต้อง เอาทางแม่เดียคนเดียวเพราะเขาคือคนที่เป็นคนทำให้เราอะเกิดปัญหาแบบนี้ อ่าโมโม อืม อ่าทีนี้โมเอางี้ก่อน
อ่าเมื่อกี้นี้เรื่องเรื่องอ้างไม่อ้างชื่อคุณน็อตใครชวนใครไม่ชวนใครเนี่ย
อ่า อ่าว่ากันไปก็ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันในข้อมูลตัวเองนะทีนี้
เรื่องยอดเงิน ตกลงคุณนาเดียเขาบอกว่ายอดเงินเนี่ย
ของโมที่อยู่กับเขาเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ ห้าแสน แล้วสิ่งที่คุณโมติดหนี้เดียล่ะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดหนี้เดี๋ยวก่อนนะเอาห้าแสนแต่ โมยังยืนยันใช่ไหมว่า ค่ะ
เดียเขายังค้างโมอยู่อีกเท่าไหร่แปดแสนเหรอ ใช่ค่ะห้าแสนนี่คือการลงทุนค่
แล้วก็มีอีกสามแสนตอนแรกนะคะหนูโอนไปห้าแสนในการลงทุน
แล้วก็อีกห้าแสนค่ะในการในการซื้อรถอ่า
แล้วเล่มรถค่ะหนูไม่สบายใจหนูเลยขอเงินคืนอืม
การโอนคืนให้สองแสนค่ะเท่ากับว่าหนูตอนนี้ค่ะ
อยู่ที่เขาสามแสนแล้วก็แล้วก็การลงทุนอีกห้าแสนค่ะ
เป็นแปดแสนส่วนบอกว่าหนูมีการกู้เงินเขาอะค่ะ
หนูไม่มีการเซ็นเอกสารแม่คะหนูขอถามแม่หน่อยนะคะ
หนูไปเซ็นเอกสารเงินกู้กับแม่ตอนไหนคะอ่าเดี๋ยวนะโมเอาเอาก่อนนะ
แค่นี้ก่อนนะเขายืนยันว่าของเขาแปดแสน
คุณยืนยันว่าห้าแสน ใช่ค่ะแล้วก็อ่า อ่า
แล้วคุณบอกเขาไปติดหนี้คุณเนี่ยติดหนี้อะไร
ก็น้องโมให้หนูเอาเงินหนูออกไปก่อนห้าแสนไงคะในหลักฐานก็มี
เอาหลักฐานขึ้นได้เลยค่ะ แล้วไหนคือ เงินเงินลงทุนสลากอะเหรอ
ใช่ค่ะ คือคุณคือโมอ่าโมเดี๋ยวก่อนนะโมฟังพี่ก่อนนะ
เดียบอกว่าที่ลงทุนสลากด้วยกันเนี่ยมันมีการที่โมให้เดียออกเงินให้ก่อนห้าแสน
เดียบอกว่าจ่ายไปแล้ว เรียบร้อยค่ะดูตามหลักฐานได้
คือเดียจะบอกว่าแชทที่น้องคุยกับเดียเนี่ยนะคะ
น้องบอกว่าแม่ ออกคนละครึ่งได้ไหมหนูยืมเงินแม่ก่อนห้าแสน
ของแม่ห้าแสนของหนูห้าแสนแล้วเวลาเราได้ส่วนแบ่งอะ
เราก็มาแบ่งกันคนละครึ่งอย่างเดือนก่อนที่ได้มาเราก็แบ่งกันคนละครึ่ง
ไม่เห็นมีปัญหานี่ อ่าตรงนี้โมว่ายังไงโมมันมีไหมที่ว่า
อ่าให้ออกไปให้ก่อนห้าแสน คุณเดียคะ คุณบอกว่าเขาโอนมาแสนเจ็ด
คุณโอนให้โอนคุณอะโอนให้เราเนี่ยสี่หมื่นค่ะแล้วส่วนไอ้ที่บอกว่าห้าหมื่นเนี่ย
แล้วไปบอกแล้วมันคือค่านาฬิกาค่ะ แล้วขอ เรายังไม่ได้พูดถึงค่านาฬิกาเลยค่ะ
อันนี้เราพูดถึงการลงทุนคือจริงอะน้องโมน้องโมต้องยอมรับความเป็นจริง
ถ้าสมมุติว่าน้องโมยังจะโกหกแบบนี้ พี่ก็ต้องขอพูดในมุมของพี่
โมเดินมาขอพี่ลงทุนเองว่าโมได้เงินมาจากไหนตื๊ดตื๊ด
โมทำอะไรแต่ว่าเราเนี่ยก็หวังดีกับคุณ
เราไม่ได้ไปพาดพิงอะไรถึงคุณตรงนั้นแต่เราพูดถึงการลงทุน
คุณทำไมต้องเอาเราไปกล่าวอ้างว่าเรารู้จักคนนั้นคนนี้
เราทำกับคุณสองคนผ่านคนกลาง
คุณมาขอเราตั้งสี่ห้าครั้งเรายังมีการแชทกลับไปบอกคุณด้วยว่า
เราไม่อยากมีปัญหาแล้วนะทำอะไรขอผ่านทนายได้ไหม
เพราะที่ผ่านมาเราลงทุนกับใครเราก็ถูกฟ้อง
ร้องแล้วมีปัญหาย้อนกลับไปอ่านแชทดูค่ะว่าเราพูดแบบนี้จริงไหม
คือเรามีความรู้สึกว่าทำไมอะวันนี้คุณกับเราไม่ได้มีปัญหากัน
เราไม่เคยมีปัญหากับคุณแต่ทำไมคุณต้องมาโจมตีเรา
พี่ภาคภูมิคะกำลังเขากำลังพูดแต่น้ำ
หนูต้องการเนื้อเพราะเวลามันน้อยค่ะ
เอางี้เดี๋ยวนะเอางี้เอางี้อ้าว
โอนเงินกับพี่อ๊อฟทางไหนคะ
โมเดียเขาบอกว่าเขาเหลือแค่ห้าแสน
และโมเองก็ค้างเขาอยู่ห้าแสนในมุมของเดียกำลังจะบอกว่า
เจ้าจบใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะหนู หนูไม่ได้ ศูนย์ศูนย์ เคลียร์ ศูนย์เหรอคือ อย่าง นี้ค่ะ เราว่า กันตามหลักฐานคือจริงๆวันนั้นนะคะ น้องโมเนี่ยไม่สบายใจอยากจะคุยกับทนายก็ให้ทนายไปเจอที่วัด ทนาย ก็มา ค่ะ เอา งี้อ่า พรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้เนี่ยทนายแพร
บอกว่านัดตำรวจสภ.หนองเสือใช่ไหม ที่จะไป หา ตำรวจ โมจะ โมจะ ไปด้วยไหมใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ พี่ เดียเป็นคน บอกนะคะว่าจะเอาเงินทั้งหมดแปดแสนไปให้กับตำรวจแล้วก็จะคุยกันไกล่เกลี่ยเรื่องรถภายในสิ้นเดือนถ้า ภายในสิ้นเดือนรถไม่ตกลงซื้อพี่เดียจะคืนมัด อ่า
หนูสามแสนค่ะหนูมีคลิปเสียงทั้งหมดค่ะพี่เดีย พี่เดีย กำลัง โกหก มีคลิป เสียงด้วย เขาบอกเขามี คลิปเสียง อันนั้นอันนั้นคลิปเสียงคือก่อนที่เราคุยกันเราบอกคุณแล้วถ้าเกิดเราเป็นเรื่องเราเป็น ข่าวเราเป็นอะไรเราก็คงไม่ได้เคลียร์ ตรงนั้นก็เคลียร์กันในชั้นศาล ค่ะน้องโม อะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขอพัก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ